หากพูดถึงธุรกิจบ้านหลังสุดท้ายของชีวิต
คงไม่มีใครไม่รู้จักชื่อของ

ที่อยู่คู่คนไทยมานานกว่า หกสิบ ปี

เราเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านการผลิตหีบศพ
และทางด้านพิธีศพแบบครบวงจรนะครับ
เราผลิตหีบศพแบบดั้งเดิมและแบบพรีเมียม
เราใส่ใจทุกรายละเอียดในการผลิตแบบปราณีตและเอาใจใส่ครับผม
ปัจจุบันสุริยาหีบศพมีสาขาที่เปิดให้บริการ แปด สาขา

มีกำลังผลิตรวม สองพัน หีบต่อเดือน
บริการจำหน่ายหีบศพทุกประเภท
ทั้งไทย จีน ฝรั่ง ราคาเริ่มต้นที่หลักพัน ไปจนถึงหลักหมื่น
นอกจากนี้ยังมีหีบที่รับสั่งทำพิเศษ
ราคาหลักแสนรวมถึงหีบไม้สักแกะสลัก
ผมได้สืบทอดธุรกิจต่อจากคุณพ่อผม
และได้ต่อยอดสร้างธุรกิจหีบศพแบบออนไลน์
และธุรกิจผู้เสียชีวิตชาวต่างชาติ
ซึ่งสร้างรายได้ให้กับธุรกิจต่อเดือนนะครับ ห้าสิบ ล้านบาทครับผม

ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่
กับการเปิดช่องทางขายออนไลน์
จัดงานศพได้โดยไม่ต้องมาที่ร้าน
มีแพ็คเกจให้เลือกหลากหลาย
ทั้งยังขยายธุรกิจไปสู่การรับส่งศพทั่วโลก

สุริยาหีบศพจะครองตลาดในธุรกิจด้านนี้
เป็นอันดับต้นของเมืองไทย
สร้างรายได้มหาศาลขนาดนี้
ความตายคือธรรมชาติของมนุษย์
ธรรมชาติของธุรกิจคงหนีไม่พ้นความเปลี่ยนแปลง
อะไรครับคือหัวใจสำคัญที่ทำให้สุริยาหีบศพนั้นยืนหนึ่ง

เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณหนุ่มนะครับ
หรือคุณวิโรธสุริยะเสนีนะครับ
ทายาทรุ่นที่สองที่มาสารต่อธุรกิจของสุริยาหีบศพของคุณพ่อของเขาครับ

ถามตรงแทนใจผู้ชมเลยนะครับ
ทำธุรกิจหีบศพแบบนี้ไม่กลัวเหรอครับ

แต่คุณพ่อก็สอนไว้ว่าไม่ให้กลัวเรื่องความตายอย่างนี้ครับ
ก็ทุกคนก็หนีมันไม่พ้นนะครับอืม
แต่พออยู่อยู่ไปก็ชินครับผม

ใช่ฮะแต่ตอนครั้งแรกเลยที่จับศพผมจำได้ตอนนั้นผมอายุสิบสองขวบครับ

ใช่ใช่ครับอยากให้ไปดูให้ไปเห็น
และคุณพ่อก็ทำให้เห็นอยู่ทุกวันนี้ครับ
แต่ต้องบอกว่าสุริยาหีบศพขายโรงศพอย่างเดียวก็ได้ค่ะ

เพราะว่าเขาต้องการความช่วยเหลือ

ก็เอาตรงก็เป็นช่องในการสร้างรายได้ด้วย

อุปกรณ์ทุกอย่างนะคะที่บอกว่าครบวงจรเลย

ก็จะมีตั้งแต่เรื่องของหีบศพครับ

แล้วก็เรื่องของพิธีการต่าง

เป็นสิบสิบล้านต่อเดือน

ว่าในงานงานหนึ่ง

ต้องมีสมัยก่อนเนี่ยสี่ห้าหมื่นบาท
การขายหีบศพเนี่ยคิดเป็นสิบเปอร์เซ็นต์ของงาน

คุณพ่อก็เลยมาคิดว่าตรงนี้เราพอจะแบ่งส่วนแบ่งรายได้ตรงนี้

นะครับก็เลยเราเริ่มทำครบวงจร
แล้วก็เริ่มจากที่ลูกค้าเขาต้องการแล้วเราไปหามาให้ด้วยครับ
เราก็ได้ได้ส่วนแบ่งรายได้ตรงนี้เพิ่มมากขึ้นครับ
สุดยอดแบบนี้นี่เองตอนแรกก็นึกภาพไม่ออกแล้วครับ
แต่พอได้อธิบายแบบนี้เริ่มเห็นแล้ว
เริ่มเห็นช่องทางในการทำเงินเกี่ยวกับธุรกิจแบบนี้แล้วล่ะครับ

ปัจจุบันเนี่ยเรามีให้เลือกหลายร้อยแบบเลยนะครับ
ก็จะแยกจำแนกว่าเป็นเรียกหีบธรรมดาหีบเทพนมนะครับ
เป็นหีบพระตาทองหีบทรงธรรมนะครับ
หีบกระจก หีบทองอะไรอย่างนี้ครับ

อันนี้ขออนุญาตเสริมนิดนึงได้ไหมอยากรู้จริงจากใจ
มีลายแบบที่แปลกไอ้ที่แบบไม่คิดว่าจะมีอะ
ถ้าแปลกสุดเนี่ยจะเป็นโลงของ

น้องหมาน้องแมวน้องหมาน้องแมว โอ้ ครับถ้าทางเราก็รับทำด้วย

ก็ทางสุริยาเนี่ยก็จะแบ่งเอ่อออกเป็นสี่ประเภทนะครับ ครับ ครับ
ถ้าเกิดเป็นแบบธรรมดาเลยนะครับ
ราคาจะอยู่ที่หลักพันไปจนถึงหมื่นต้นต้นนะครับ

สามารถเก็บได้เป็นปีอย่างนี้นะครับ
แบบของหีบก็จะมีให้เลือกมากมายเลยครับ
ราคาจะประมาณหมื่นต้นไปจนถึงสามหมื่นบาท
จนถึงหีบคุณภาพราคาสูงเนี่ย
ลูกค้าบางคนนะครับอยากจะเก็บไว้เป็นปีเลย

เก็บไว้ก่อนที่จะนำไปชาปนกิจนะครับ

โรงไม้สาก แบบนี้ต้องแพงแน่แน่ ใช่
หลักแสนครับ แล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งที่เป็นพิเศษเลย
ก็คือสั่งทำพิเศษเลยฮะด้วยเลือกชนิดไม้
ว่าอยากได้เป็นไม้จันหอมไม้กิจสนาหรือไม้อะไรอย่างนี้ครับ
เพราะฉะนั้นอยากจะรู้เลยล่ะครับว่า
เคยมีคนเนี่ยมาสั่งทำหีบศพแบบพิเศษพิเศษเลยนะ
ครับคุณหนุ่มครับราคาที่แบบแพงที่สุดเลยครับ
เท่าไหร่ครับ หนึ่งล้านห้าแสนบาทครับ โห โลงศพ ที่ที่
หนึ่งล้านห้าแสนบาท ครับผม
ครับผมนอกจากคุณหนุ่มจะมีช่างที่มีฝีมือแล้วนะครับ
เห็นบอกว่ามีเทคโนโลยีนวัตกรรมเข้ามาช่วย support ตรงนี้ด้วย

คือการเครื่องเป็นคอมพิวเตอร์แกะลาย

ก็มีคนก็สามารถจับต้องได้และหีบในแบบที่สวยงามอย่างเงี้ยครับ

และนวัตกรรมของสุริยาหีบศพกันไปแล้วนะครับ
คราวนี้ครับมาพูดถึงอุปสรรคของการทำธุรกิจนี้กันบ้างดีกว่า
ความยากอย่างหนึ่งเลยนะฮะของธุรกิจนี้ก็คือ
การทำการตลาดและประชาสัมพันธ์
คุณหนุ่มครับมีวิธีจัดการกับเรื่องนี้อย่างไรครับ
ก่อนอื่นต้องอธิบายถึงขั้นตอนก่อนครับ
คือหลังจากที่มีคนที่เสียชีวิตแล้วเนี่ย
ทุกคนยังงงจะต้องทำยังไงต่อ

หรือจะต้องไปโรงพยาบาล หรือจะต้องทำยังไง ค่ะอ๋ อ
ซึ่งตรงเนี้ยเอ่อทางทางสุริยาเนี่ย
ก็ได้ประชาสัมพันธ์บนเพจของสุริยาไว้ด้วยนะครับ

ฉีดยาศพดอกไม้หน้าศพนะครับ

คิดการตลาดเพื่อตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ครับ
ด้วยการเปิดช่องทางขายออนไลน์ด้วยนะฮะ

เราก็ต้องมีออฟฟิศมีหน้าร้านนะครับ

ผมก็มองแล้วเอ๊ะรูปแบบตลาดมันควรจะเปลี่ยนไป

แล้วก็มีการสั่งซื้อจนมาปัจจุบันนี้
ยอดขายของ

เพิ่มมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อย
คือลูกค้าเขาสามารถสั่งทางออนไลน์ได้เลย

คราวนี้ครับต่อยอดธุรกิจไปถึงต่างประเทศด้วย

คือผมอะ จะมีจะมีความคิด

ผมก็ต่อยอดด้วยการคิดธุรกิจออนไลน์ขึ้นมา

ผมจะทำอะไรต่อได้จากธุรกิจหีบศพเนี่ย

สับปะเลอขายโรงใช้บริการตรงนี้
ผมว่ามันน่าจะมีอะไรทำต่อก็คือ

จัดการเรื่องศพผู้เสียชีวิตชาวต่างชาตินะครับ

คือนำศพคนไทยจากต่างประเทศกลับมาบ้าน

อย่างถ้าคนไทยเสียชีวิตอยู่ที่ต่างประเทศ
เขาก็จะติดต่อผ่านสถานทูตนะครับ
แล้วก็สถานทูตก็ส่งเอกสารต่างนานา

ทางเมืองนอกก็ติดต่อเรากลับมาว่า

เราก็ไปรับที่สนามบินสุวรรณภูมิ

แล้วก็ถ้าเป็นอีกด้านหนึ่งก็คือชาวต่างชาติที่มาเสียชีวิตอยู่ที่บ้านเรา
นะครับเราก็จะมีการส่งกลับไป

ติดต่อสถานทูตทำเอกสารให้เขาทุกอย่าง

มากเลยนะ แต่อยากจะทราบจริงจริงครับ
ถึงเรื่องของราคาที่จะนำส่งศพข้ามประเทศ

คิดราคาอยู่ที่ประมาณสักเท่าไหร่บอกได้ไหมครับ
ถ้าเป็นโซนเอเซียทางบ้านเราเนี่ย
ส่งกลับไปหรือจะนำกลับมาเนี่ยนะฮะ

แต่ถ้าเป็นโซนยุโรปหรืออเมริกาอย่างนี้นะครับ

ยังไม่รวมกับสุริยาหีบศพในเมืองไทย

เคยทำรายได้สูงสุดต่อปีสักเท่าไหร่ครับเนี่ย

ถึงสิบห้าล้านบาทครับ ฮะฮะ โอ้ก็เยอะนะ
เมื่อกี้ที่พี่หนุ่มเล่าว่าเวลามีผู้เสียชีวิตจากต่างประเทศ

กลับมาที่เมืองไทยต้องมี agent
พี่หนุ่มไปรู้จักเอเจนต์ของแต่ละประเทศ

ก็จากงานสัปเหร่อโลกสัปเหร่อโลกสัปเหร่อโลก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

ก็ เอ่อมีสมาคมสมาคม

แล้วก็เขาใส่ใจกับเรื่องเกี่ยว

ให้เรากลับมา

กษณะเป็นการเพิ่มเติมความรู้

ครับ รอรอรอรอ

เก็บ มีที่เก็บให้

เคยมีเหตุ

ครับคือผู้เสียชีวิต

ครับแล้วก็มาสั่งซื้อหีบ

ซึ่ง เอ่อผ่านไปประมาณ

ก็มีคนลูกน้องผมเนี่ย

องไห้ โอ้โฮ อี

เนี้ยครับ อ๋อนี่คือโรงที่เป็นโรงอาถรรพ์
แล้วก็มีผู้หญิงนั่งอยู่บนบนบนฝา นี้เลยนะ นุ่ม

โอ้ โอ้

แหมทีมงานเล่นเอาคุณชนะหน้าเหวอเลยทีเดียวครับ
และนี่ก็คือหีบศพในตำนาน
ที่คุณหนุ่มได้เล่าให้พวกเราฟังว่าได้มีคนงานในโรงงาน
ต่างพากันเห็นหญิงสาวนั่งร้องไห้อยู่บนฝาโลง
สร้างความสะพรึงกลัวให้กับคนงานในโรงงานกันทั่วหน้า
จนทำให้คุณสมชายคุณพ่อของคุณวิโรธ
ต้องเรียกร่างทรงมาทำพิธีที่โรงงาน
เพื่อปลดปล่อยดวงวิญญาณของหญิงสาวท่านนั้น
อกจากหีบศพไปได้ และเพื่อความสบายใจของลูกน้องนั่นเองล่ะครับ คุณผู้ชมคะ คุณหนุ่มหรือคุณวิโรจน์นะคะ
คือคนรุ่นใหม่ที่มาบริหารธุรกิจนะคะ

ซึ่งตอนนี้พูดได้เลยนะคะว่าประสบความสำเร็จเลยทีเดียวค่ะ
แต่รู้หรือไม่คะว่ากว่าสุริยาหีบศพนะคะ
จะเป็นที่รู้จักของทุกคนในวันนี้นะคะ

เรียกว่ามีขวากหนามล้วนๆเลยนะคะ

เราจะเชิญผู้ที่ปลุกปั้นธุรกิจนี้มากับมือค่ะ

ขอเชิญคุณสมชายสุริยะเสนีค่ะ

คุณพ่อของคุณวิโรธนั่นเองนะคะ
เขาบอกมาว่าตอนเด็กเนี่ยคุณพ่อแบบทำงานหนัก

คือสมัยเด็กๆเนี่ย

หาเช้ากินค่ำไปตักน้ำขายครับ

ตักน้ำในในคลองนะครับ

หรือจะเป็นปูนที่มันแตกจากถุงอะไรอย่างนี้ครับ
เอามากองกองขายกองละสามบาทห้าบาทอย่างนี้ครับ
สุดท้ายนี่ผมขายของเล่

ผมทำปลากระป๋องอยู่ประมาณสองปีครึ่ง

ได้ประมาณสัก ล้านหนึ่งได้ครับ

แล้ว มาเริ่มธุรกิจหีบศพยังไงครับ ค่ะ
หีบศพนี่มันก็ผมขับรถตู้ครับ

แล้วก็ไปเจอเพื่อนที่โรงพยาบาลศรีราช
ผมก็เอารถเนี่ยไปวิ่งไปวิ่งศพ
เริ่มต้นจากวิ่งรถก่อน

จากรถก็มาเป็นหีบ

คือที่มันมีเกิดขึ้นมาได้นี่
เพราะคนที่จะใช้บริการถาม

ถ้าผมทำได้นี่ผมรวยนะครับ
เอ๊ะแล้วได้ถามกับที่บ้านไหม
ว่าเขาจะเห็นด้วยกับเราไหม
ที่เราจะเปิดธุรกิจขายหีบศพอะครับ

เวลาจะทำอะไรผมก็ไม่ได้ปรึกษาใครครับ ครับ

แม่แม่ก็นั่งอยู่ครับ ครับ
ผมบอกเดี๋ยวจะเปิดร้านขายหีบ

ว่าเฮ้ยมึงอย่ามายุ่งตรงนี้นะ

ที่อื่นนะอยากจะทำอะไรก็ไปทำที่อื่น
อย่าทำที่บ้านนี้นะ ครับ

คือคุณคุณแม่ไล่ไล่คุณพ่อออกจากบ้านเลยเหรอ?

สมัยนั้นแบบคนกลัวครับ
เดินผ่านยังไม่อยากเดินผ่านนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพื่อนฝูงก็ยังมีถูกไหม
ไม่มีครับเพื่อน ผมหายหมดครับยังไง

ผมไปบ้านใครก็นึกว่าบ้านนั้นมีคนตายอย่างเงี้ยครับ
เออ ครับผมก็ไม่กล้าไปบ้านใครอะครับ
ครับและปัจจุบันนะครับสุริยาหีบศพนี่มีบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะครับ
ก็ต้องใช้ทีมงานประมาณร้อยกว่าคนครับ

บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ครับผมแล้วก็พนักงานแต่ละคนนะครับ ครับ
จะต้องผ่านการดูดวงจากคุณพ่อก่อนครับ เดี๋ยวนะครับ คุณไม่ดูเรื่องของวุฒิการศึกษาเขาเหรอ
ยังไงฮะ จริงๆแล้วรับรับทุกคนครับ แต่ ต้องต้องดูว่าความขยันขันแข็งดูเรื่องตรงนี้คุณพ่อก็จะต้องดูเช็คดวงก่อน รับทุก คนเอางี้แล้วกันพิธีกรสวยหล่ออยู่ข้างๆผมแล้วนี่
ขุนแผนแสนสถานครับผม
และเจ้าแม่แห่งการขาย

เนยโชติกาเอาเลยเอาเลย

ฎา ค่ะวันอาทิตย์ค่ะ

ใครจะทำอะไรต้องถามเขา
สามีกลัวนั่นแหละ ว่า

ชี้เก่งชี้เก่ง อ่าจริงจริงจริง

พอพูดไปพูดไปเงินในกระเป๋ามันก็หมด

อาจจะอาจจะชินกับการเป็นลูกคนโต

เป็นคนชอบบริหารจัดการนั่นนี่

ใช่ค่ะ เราต้องทำยังไงถึงจะรวย

เดี๋ยวผมเกิดสิบกรกฎาครับ

นี่เนี่ยคุณเหนื่อยตรงตรงที่

แล้วคุณก็เหนื่อยน่าดูเลย

ทำให้เขาทั้งทั้งที่เงินเขา

แล้วคนที่มาชอบส่วนใหญ่นี่เป็นเพศตรงข้ามไหม

ค่ะ เป็นคนเสน่ห์เสน่ห์แรงว่างั้นเถอะ เสน่ห์แรงครับ ใครพูดดีด้วย จ่ายตังค์ให้เขาหมดเลยผม หมดเลย ใครได้ยินก็หลงอะครับ เอาละพอแล้วล่ะหอมปากหอมคอนะ อยากรู้ลึกเดี๋ยวหลังไมค์ดีกว่า แม่น สักคำถามไม่ได้เหรอ

เรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บูชากัน
เชื่อว่าทำให้การค้าของเราเนี่ยเจริญรุ่งเรืองอะครับ
ผมจะมีรูปภาพของ พระวิษณุกรรมผมผม

แล้วก็ในปัจจุบันนี้ก็จะมีกุมารไข่
ครับ อ๋อ ตามยุคสมัย

เห็นเขาบอกว่าขอได้ไหว้รับเราก็

ไข่ไอ้ไข่ ใช่ใช่ครับแล้วก็ขอได้จริงๆนะครับ
จากความสำเร็จนะครับในเรื่องของรายได้แล้วนะครับ

อาจจะว่าแปลกก็ได้เพราะเราก็ไม่ได้คุ้นเคยกับธุรกิจแนวนี้บ่อยนักนะครับ

ความสุขในการได้ประกอบธุรกิจนี้คืออะไรครับ
จริงแล้วผม มีความสุขตรงนี้ มาจากคนมาขอ
พอคนมาขอนี่เราจัดให้เขาครบเรียบร้อยแล้ววันหลังเขามาหาครับ

ผมก็จำไม่ได้ไม่รู้ว่าคนนี้เป็นใคร ครับ ครับ
พอกลับผมบอกป้าถ้าไปทำกับผมอย่างนี้
ผมไม่รู้จักป้าเลยนะเขาบอกเดี๋ยวขอกลับก่อน

พอกราบผมเสร็จเขาก็บอกว่าวันนั้นมาขอหีบไง
แล้วคุณก็ให้เงินด้วยสองพัน
ป้าไม่ได้ตรงนั้นป้าอดอีกมื้อนึง
ป้าได้ตรงนี้ช่วยป้า ให้อยู่รอดปลอดภัยมันจนถึงตรงนี้จนกระทั่งงานเรียบร้อย

ที่เราคือจัดงานศพให้เขาแบบฟรีเลยถูกไหมฮะ

ความสุขของผมนะครับก็ทุกครั้งเลยที่ผมไปช่วยเหลืองานศพเนี่ยฮะ ครับ
นั่นนะฮะคือความสุขของผมที่ได้ไปช่วยเหลือเขาจัดงานเขาให้เรียบร้อยนะครับ
ทำให้วันที่ยากของเขาเป็นวันที่ง่ายเตี๋ย
ผมก็สอนให้แบบให้ซื่อสัตว์ให้ขยันให้อดทน
จริงผมได้รับตรงนี้มาจากเตี๋ยเยอะมากครับ
ว่าให้คิดดีทำดีแล้วก็ช่วยเหลือเท่าที่เราจะช่วยได้ครับ

และนี่ครับคือธุรกิจที่ยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็ความสุขในการได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะครับ
คุณพ่อนะครับถ่ายทอดให้กับลูกลูกนะฮะจนทำให้สุริยาหีบศพนะฮะ
ก้าวหน้านะครับสร้างมูลค่ารวมกันเป็นหลักร้อยร้อยล้านเลยครับ

ทั้งสองท่านนะครับได้แบ่งปันข้อคิดความรู้ดีให้กับเรามากมายจริงเลยนะครับ